คุณผู้ชมครับด้วยสาเหตุของการเสียชีวิตที่แพทย์
ระบุในใบชนสูตรพลิกศพนะครับว่า
อวัยวะหลายส่วนนั้นมีความบอบช้ำ
ทำให้ญาตินั้นก็ติดใจว่าการเสียชีวิตครั้งนี้
ไม่น่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายครับ
ทำให้ตำรวจต้องมีการรวบรวมหลักฐานประกอบสำนวนรวมทั้ง
มีการพิสูจน์ความชัดเจนเรื่องของการเสียชีวิตให้ชัดเจน
แล้วก็ให้ญาตินั้นไม่ติดใจกับเรื่องของสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ
ภาพวงจรปิดบริเวณทางขึ้นลงพระบรมบรรพฤษหรือภูเขาทอง

ของวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
สามารถบันทึกภาพของนายนราวุฒิพวงเกษร

คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยชื่อดัง

ซึ่งเป็นช่วงเวลาสามนาฬิกา
โดยเขาได้เข้ามากราบนมัสการพระพุทธรูปหลวงพ่อโต
ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณทางขึ้น
ก่อนจะเดินขึ้นบันไดมุ่งหน้าสู่พระบรมบรรพฤษ
ในลักษณะการเดินจงกลมและทำสมาธิ
และจากพยานหลักฐานที่ตำรวจได้มา
จึงทำให้การสันนิษฐานสาเหตุการเสียชีวิต

ในเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
มากกว่าการถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยพยานในที่เกิดเหตุเล่าว่าในช่วงเวลาประมาณห้านาฬิกา
ได้ยินเสียงคล้ายคนเมาหรือคนวิกลจริตตะโกนร้องแต่ไม่กล้าออกมาดู สุดเสียงแล้วก็เงียบ แล้วก็เอา อีกค่ะ แล้วก็ เงียบ ค่ะ แล้ว อ๋อ อ๋อ อ๋อ แต่ ไม่ใช่เหมือนแต่ไม่ใช่เหมือนเสียงคนจะมาทำร้ายเขานะ ไม่ใช่แน่นะ สักกี่ครั้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ เขาคนเดียวเลยเสียงลั่นเลยอะค่ะ
ก็เงียบแม่ชีถึงตัดสินใจขึ้นมาค่ะ ก่อนที่พระมหาเทพทิตะเทโว พระลูกวัดจะเดินมาพบนายนราวุฒินอนจมกองเลือด

กระทั่งทีมแพทย์เข้ามานายนราวุฒิก็ยังปฏิเสธรับการรักษา
ทำให้พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ต้องเข้ามาดูสำนวนด้วยตัวเองเพื่อช่วยขจัดความแคลงใจของครอบครัว
เราต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าในขณะเกิดเหตุเนี่ย ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากผู้เสียชีวิตคนเดียว เราก็ต้องขยายไปอย่างอื่นพี่ก็ให้ นโยบายแล้วก็ให้สั่งการไปว่าในเรื่องของการตรวจสอบคนเนี่ย เขาตรวจสอบตั้งแต่เที่ยงคืนจนทั้งถึงเกิดเหตุพี่บอกต้องตรวจสอบก่อนหน้านี้ด้วย มีใครขึ้นไป เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นที่ที่ประชาชนไปกราบไหว้บูชา
ตั้งแต่เช้ายันยันก่อนถึงเที่ยงคืนมีใครขึ้นไปบ้างแล้วก็ลงมาหมดไหม ก็อีกส่วนหนึ่ง
และในการลงพื้นที่ดูจุดเกิดเหตุพลตำรวจโทสานิตได้ทดลองผลักระฆังใบที่เปื้อนเลือดของนายนราวุธ
เพื่อดูความแรงว่าจะใช้กระทบกับศีรษะจนเป็นเหตุให้กะโหลกศีรษะแตกได้หรือไม่
พร้อมเข้าตรวจสอบบริเวณการศาสตร์ในจุดใกล้เคียงที่พบร่างนายนราวุฒินอนจมกองเลือด
ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นจุดที่นายนราวุฒิใช้กระโดดลงไปด้านล่าง
จนถึงเวลานี้ตำรวจยังคงให้น้ำหนักการเสียชีวิตของนายนราวุฒิว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่เพื่อความสบายใจของครอบครัวตำรวจยังไม่ทิ้งประเด็นอื่นๆ
มาประกอบสำนวนในการคลี่ปมการเสียชีวิตครั้งนี้